มันก็มีความดราม่าเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะคะ
ที่ต้องออกมานั่งไลฟ์แล้วก็ร้องไห้ทั้งน้ำตาเลย
พูดไปพูดมาเรื่องอะไรอีกแล้วเขาบอกว่า
มีคนนึงมีเพจหนึ่งออกมาแฉน้องแก้วนะคะบอกว่า
ตามที่วันที่ต้องกำหนดเอาไว้
น้องแก้วไม่กักตัวล่าสุดแก้วก็ไลฟ์แถลงขอโทษ
ร้องไห้ด้วยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะคะ
รับว่าเธอกักตัวแต่ว่ากักตัวไม่ครบตามวันที่กำหนด
แต่ว่าก็เซฟตัวเองตอนออกจากบ้านด้วย
ส่วนสถานที่ต่างที่ได้ไปเนี่ย
ตามที่โดนเพจออกมาด่าออกมาแฉนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอไปในที่เปิดโล่งแล้วก็ไม่มีคนด้วยค่ะ
รวมไปถึงกรณีนี้ค่ะเห็นภาพอะไรไหมที่วงกัน
ถึงขั้นที่บอกว่ามีแฮสแท็กแก้วบ้านปลอมเกิดขึ้นนะคะ
คือก่อนหน้านี้ถ้าหลายคนจำได้เนี่ยน้องเคยมีกระแสข่าวว่า
ใช้ของแบรนด์เนมปลอมนะคะมันก็เลยติดภาพมาอย่างนี้
เขาบอกว่าเนี่ยไปถ่ายรูปในบ้านตัวอย่างหมู่บ้านจัดสรรบ้านสวย
แล้วก็แอปเนียนเป็นบ้านตัวเองแหมเนียนเชียวนะ
แล้วเขาก็วงกลมนะคุณผู้ชมทั้งกระทั่งว่าเออดูสิเนี่ย
บ้านตัวอย่างกับบ้านของที่น้องแก้วไปถ่ายคลิปล้างมือ
มันคือบ้านหลังเดียวกันหรือเปล่า

ช่อดอกไม้ที่เป็น พุ่ม พุ่มจัด วางเอาไว้ทุกอย่าง คือ ทำไมเขากัน
แต่ว่าน้องแก้วเองก็ออกมาชี้แจงว่า
เธอเองก็มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านนั้นจริงค่ะ
ก่อนจะตั้งคำถามกับเพจที่สร้างข่าวเสียหายให้กับเธอด้วยว่า
เรื่องบางเรื่องมันก็ไม่ใช่ความจริงที่จะออกมาขอโทษนะฮะ
แล้วเธอเองมานั่งขอโทษอยู่ฝ่ายเดียว
แล้วฝั่งทางนู้นที่โจมตีเธอมีใครคิดจะขอโทษเธอบ้างไหม

แต่ว่าเวลาเราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะได้รูปที่สวยใช่ไหมคะแล้วก็ถอด
ถอดตอนถ่ายรูปสำหรับคนที่คิดว่าบ้านเป็นบ้านปลอมนะคะ
คือมันก็ขำด้วยแล้วมันก็โกรธด้วย เพื่อจะสร้างภาพนะคะ แต่ว่ามันไม่จริงค่ะทุกคน
ก็คือบ้านอยู่ในนี้นะคะไม่งั้นจะมาถ่ายรูปได้ยังไง
เนี่ยทำผิดปลอมอีกแล้วออกมาขอโทษสิอะไรอย่างนี้
อ้าวแล้วคนที่ทำข่าวปลอมไม่คิดจะออกมาขอโทษบ้างเลยเหรอคะ?
เข้าใจแก้วผิดไม่คิดจะขอโทษเลยเหรอ ด่าคนคนหนึ่งขนาดเนี้ยไม่คิดจะขอโทษเลยเหรอ
แค่พอเป็นชื่อแก้วอะทุกคนก็พร้อมจะเชื่อเพจอะไรนั่นก็ไม่รู้อะ
แล้วก็มารุมว่าแก้วอะอยากให้ทุกคน
ไตร่ตรองทุกอย่างให้ดีก่อนจะเชื่อนะคะ